ทีมทนายอาเวนเจอร์นะฮะแบ่งงานกันทำแล้วนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณกฤษณะเดชาสิทธารัชพลรณรงค

รณรงค์ก่อนเลยฮะทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
เดินทางไปที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
เพื่อไปทำอะไรฮะไปยื่นเรื่องครับ
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ
ถึงอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คดีของคุณแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์
ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
มีการตรวจสารเสพติดของคนบนเรือ
แล้วผลมันออกมาแค่สามคนขาดไปสองคน
ทนายรณรงค์บอกว่าผมยังไม่แน่ใจว่ามีใครบ้าง
เพราะยังไม่เห็นเอกสารผลการตรวจสอบนะฮะ
ก็มาร้องเรียนผู้ตรวจการแผ่นดินเอาไว้ก่อน
ขอให้ใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเข้าไปตรวจสอบหน่อย
และผมไม่แน่ใจว่าคนที่บนเรือเนี่ย
มีความสนิทชิดเชื้อกับผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่
ถึงสามารถเลี่ยงที่จะไม่ตรวจสารเสพติดได้
และหากมีเหตุที่อ้างไม่ตรวจตามข้อกฎหมาย
ก็อยากจะทราบว่าเป็นไปตามข้อกฎหมายใดบ้างนะครับ
ทนายรณรงค์บอกว่าผลการตรวจสารเสพติดของสองคนที่เหลือ
มันไม่ออกมาแบบนี้ มันเกิดข้อสงสัยได้แบบนี้เลยนะคุณนะ อืม
เกิดข้อสงสัยว่ามีคนบนเรือที่ไม่ได้ตรวจสารเสพติดเนี่ย
หลอนยาแล้วฆ่าคุณแตงโมได้หรือไม่
มันจะเป็นเหตุฆาตกรรมนะฟังเสียงทนายรณรงค์แล้วกันนะฮะ
ห้าคนเนี่ยมันมีแค่สามคนแล้วอีกสองคนได้ตรวจไหม
หรือว่าไม่หรือหายไปไหนเอ่อผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่า หนึ่งในคนที่อยู่บนเรือเนี่ย
หรืออาจจะหลายคนเนี่ยมีความสนิทชิดเชื้อกับ บิ๊ก
ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเปล่าเลยทำให้การตรวจเนี่ยไม่ตรวจก็ได้
ทีนี้ผมไม่ได้ว่าอย่างแรกเลยนะผมไม่ได้ว่าถ้าผู้ต้องสงสัย
หรือพยานจะไม่ขอตรวจสารเสพติดแต่ผมแค่อยากรู้หลักเกณฑ์
อย่างแรกเลยหลักเกณฑ์ในการใช้ดุลพินิจของตำรวจ
ว่าจะตรวจหรือไม่ตรวจวัดจากอะไร
แล้วหลักเกณฑ์ตัวนี้เป็นธรรมกับคนทุกคนเท่าเทียมกันไหม
คือสังคมเขาก็คาใจว่าเอ๊ะบางครั้งเนี่ยพยานบนเรือเนี่ย
ถ้าเขาเสพยาเป็นไปได้ไหมว่าเขาเกิดอาการหลอนยา
แล้วไปฆ่าคุณแตงโมซะไอ้ตรงนี้ตำรวจก็ทำไม่เคลียร์

ซึ่งมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมก็ได้
ประเด็นแล้วนะฮะการตรวจสารเสพติดบนเรือ

คุณละสามคนคือก็ไม่ได้ยืนยันออกมาด้วยว่าคือใครไง

บอกว่าคดีใหญ่ส่วนใหญ่เวลาผ่าพิสูจน์ศพ
จะใช้หมอนิติเวศอย่างน้อย๓คน

แล้วก็ยื้อเวลามาครึ่งเดือนกว่าจะส่งไปผ่าเพิ่มเติมที่อื่น

ก็เลยขอมาทวงคืนความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม
ที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินหน่อย
ในการจี้การทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ